คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับจะไปลงคะแนน
เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ไปติดตามการรายงานสดเลยครับคุณผู้ชมครับ
บอม คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบเอ็ด แขวงสะพานสอง เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครเช้านี้
นะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้ามาเลือกตั้งที่ตอนนี้กำลังต่อแถวอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ
ด้วยท่าทียิ้มแย้มแจ่มใสไร้กังวลนะครับ
ตอนนี้นะครับบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบเอ็ด

พลเอกประวิตรวงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐและรองนายกรัฐมนตรี
ได้เดินทางมาเลือกตั้งด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ
โดยไม่มีรถนำขบวนท่ามกลางสื่อมวลชนที่มาเฝ้าติดตาม
การลงคะแนนเสียงของพลเอกประวิทย์เป็นจำนวนมากนะครับ
ซึ่งท่านก็มีเจ้าหน้าที่ที่ติดตามมาด้วย
ดูแลความปลอดภัยเพียงแค่หนึ่งคน
โดยวันนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าพลเอกประวิทย์เนี่ยสวมเสื้อเชิดสีชมพู
กางเกงยีนสีดำและรองเท้าผ้าใบนะฮะ
ถือว่าเป็นชุดลำลองที่สบายๆเหมือนวันหยุดธรรมดาทั่วไปนะฮะ
ซึ่งวันนี้พลเอกประวิตรเนี่ยเมื่อเดินทางมาถึงก็ได้ไปตรวจสอบรายชื่อ
ซึ่งท่านเนี่ยอยู่ลำดับที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
จากนั้นพลเอกประวิตรเนี่ยก็กำลังต่อแถวเพื่อที่จะเข้าคูหากาบัตรลงคะแนน
ก่อนที่จะหย่อนบัตรลงกล่อง
วันนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าท่านพลเอกประวิตรเนี่ยมีท่าทีที่ ยิ้มแย้ม

แล้วก็ สื่อมวลชนเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปพูดคุยกับท่าน
แต่ว่าท่านเนี่ยก็บอกว่าวันนี้ หมดเวลาที่จะพูดคุยอะไรได้แล้วนะฮะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เราก็ได้มีการสอบถามท่าน
ท่านก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน
แต่ว่าวันนี้ท่านก็ไม่ได้ให้คำสัมภาษณ์ใด
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าบรรยากาศที่สวนวังทองหนึ่งณขณะนี้
มีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามากันอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าเลยทีเดียวครับ
โดยพลเอกประวิทย์เนี่ยเดินทางมาถึงเมื่อเวลา แปดนาฬิกาห้านาทีที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งก็เรียกได้ว่ามาค่อนข้างเช้าพอสมควรเลย
บรรยากาศในตอนนี้ก็ค่อนข้างแจ่มใสนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีพี่น้องสื่อมวลชนที่มาปักหลักคอยทำข่าวกับพลเอกประวิตรเนี่ยจำนวนมาก
ก่อนที่จะได้ไปเลือกตั้งนะครับพลเอกประวิทย์ก็เมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับผม
ท่านบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มีความกังวลใดๆแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นผลในการตัดสิน